คุณผู้ชมค่ะมาดูกันหน่อยที่คู่รักหลายคู่เนี่ยตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันแน่นอน
ว่ากว่าจะผ่านเรื่องราวอะไรหลายอย่างมา
เขาบอกว่าคู่ทุกคู่ยากต้องมีนะต้องเผชิญกันหลายอย่าง
ทำให้ความรักประคับประคองแล้วก็ผ่านกันมาได้ค่ะ

คู่ทุกคู่ยากของคนบันเทิงที่ใช้ชีวิต
กันมากว่ายี่สิบปีเขาผ่านอะไรกันมาบ้าง

เพราะว่าคงรักกันอย่างมีความสุขแล้วก็ยาวนานด้วยนะฮะ
มีโซ่ทองคล้องใจโตเป็นนุ่มสาวกันถึงสามคนเลยค่ะ
สำหรับอดีตนางเอกพี่นกจริยากับพระเอกในชีวิตจริงพี่จอนเน่
พี่จอนนี่อินแอนโฟเน่นั่นเองนะคะ
ส่วนเส้นทางคู่สามีภรรยาคู่นี้ถ้าถามว่ากี่ปี
ก็เข้าปีที่สามสิบแล้วคุณผู้ชม

แม้จะใช้ชีวิตกันมายาวนานขนาดนี้
ไม่ใช่ว่าเออจะไม่มีเรื่องทะเลาะกันนะคุณผู้ชม

จากหล่อขนาดนี้แต่ว่านั่นแหละมันสมัยก่อน
สุดท้ายก็เคลียร์กันลงเอยด้วยดีนะ
เพียงแค่พี่นกถามไปสั้นว่าหยุดไหม

เออประกาศคำประกาศิษย์มาเลยนะฮะ

ก็คือคำตอบแล้วนะคะว่าพี่จอนนี่นั้น
หยุดนอกลู่นอกทางแล้วหรือยัง
สมัยก่อนอาจจะมีวอกแวกบ้าง
แต่ตอนนี้คือแบบรักครอบครัวที่สุดเลยนะคะ
ส่วนอีกคู่ที่รักกันมาราทอนยาวนานกว่าสามสิบห้าปีค่ะ
อาตู่นบพลกับซ้อนุษย์ปริยนุษย์นั่นเองนะฮะ
คู่นี้ก็เป็นอีกคู่รักตัวอย่างเหมือนกันนะครับ

เป็นคู่รักที่ทำให้เชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริงค่ะ

ถึงขั้นที่ว่าเดินไม่ได้อยู่สองปีนะคุณผู้ชม
ประกอบกับมีอาการไอแล้วก็แพ้ฝุ่นอย่างหนักด้วย
จนต้องไปรักษาตัวอยู่ที่เชียงราย
เพราะว่าอากาศดีกว่ากรุงเทพเยอะเนาะ

ส่วนตัวของอาตู่เองก็ต้องคอยบินมาทำงานที่กรุงเทพ
ไปบินกลับทิ้งภรรยาไว้นานก็ไม่ได้เหมือนกัน
เพราะกำลังใจที่ดีแล้วก็การดูแลเอาใจใส่นี่แหละค่ะ

โอ้โหดีวันดีคืนเลยคุณผู้ชม

ทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการหนึ่งไว้นะ

สองคนหันหน้าเข้าหากันค่ะคุยกันเลย

แต่สุดท้ายแล้วคู่นี้ก็ผ่านทุกเรื่องมาได้ค่ะ

ถือว่าคู่นี้ก็ครองรักกันมายาวนานเหมือนกัน
ดูแลกันในยามเจ็บป่วยอย่างชัดเจนเลย
ชาวเน็ตชื่นชมในความรักของทั้งคู่เลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่อ๊อฟพงพัฒน์แล้วก็พี่แดงธัญญานี่แหละค่ะ
ยืนเคียงบ่าเคียงไหลกันมายาวนานกว่ายี่สิบเก้าปีแล้ว
หลายคนจำได้นะปีหกหนึ่งตอนนั้นเราได้อ่านข่าวเหมือนกัน

มีพี่พยาบาลดูแล
แล้วก็รวมไปถึงพยาบาลคนพิเศษก็คือพี่แดงนี่แหละค่ะ
ดูแลตลอดเวลารักษาอาการป่วยหลายด้านเลย

พี่อ๊อฟเนี่ยอาการดีขึ้นตามลำดับนะฮะ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่านี่แหละที่เขาเรียกกันว่ารักแท้
ก่อนจะเป็นรักแท้ก็ต้องเป็นคู่ทุกคู่ยากกันแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยกันได้ตลอด

วันเวลาทำอะไรไม่ได้เลยจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ